ยังคงมีคนสนใจให้การติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะมีการชี้แจงต่อกรมสรรพากร
รวมทั้งกรมการปกครองอย่างไรเกี่ยวกับเงินที่ได้รับมา
บริจาคมาเพื่อจะนำมาช่วยเหลือเรื่องของไฟป่าเนี่ยนะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ การทะเลาะกับคนเราต้องลดระดับของเราอยู่ระดับเดียวกันทุกครั้ง
หลังถูกเพจดังและชาวโซเชียลขุดคุยไม่หยุด
เรื่องเปิดรับบริจาคเงินช่วยไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่เขาสรุปยอดได้กว่าแปดแสนบาท
แต่สุดท้ายเงินบริจาคกลับไม่ถึงมือหน่วยงานที่รับผิดชอบ
และยังขุดคุยประวัติส่วนตัวแบบต่อเนื่อง
ในภายหลังเขายังโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงพร้อมโชว์หลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่ก็ยังมีข้อสงสัยจากหลายเพจดังรวมถึงแหม่มโพดำ
อย่างคำถามที่ว่าเงินจำนวนที่ได้รับบริจาค
เหตุใดจึงสวนทางกับยอดคนติดตามกว่า สี่ ล้านคน
หลักฐานที่นำมาแสดงหลายรายการใช้เงินบริจาคไม่ครบจำนวนและผิดจุดประสงค์
อย่างการนำเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลช่วงโควิด สิบเก้า
ที่สำคัญเงินบริจาค สองแสนห้าหมื่น บาท กลับถูกนำไปโปรโมทเพจตัวเอง
เพื่อกระตุ้นให้มีคนเห็นและติดตามมากขึ้น
ถือเป็นพฤติกรรมที่ทั้งผิดศิลธรรมและกฎหมาย
ขณะที่แอดมินเพจเฟซบุ๊คโภควาโปรดักชั่น
ซึ่งเคยรับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากชอน
ชี้แจงว่าเป็นค่าเดินทางและค่าประสานงาน
เพื่อนำคณะไปศึกษาหาความรู้
เกี่ยวกับไร่หมุนเวียนกับชนเผ่าปากากยอ
อำเภอเสมิงใต้จังหวัดเชียงใหม่วันที่ สิบแปด เมษายน
โดยมีภาพถ่ายยืนยัน
ล่าสุดนายสารวุฒิวรพงศ์ในอำเภอเมืองเชียงใหม่
ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ทำผิดตามพรบควบคุมการเรียรัย
เพราะไม่เคยยื่นขออนุญาตในพื้นที่
ส่วนจะมีความผิดนอกเหนือจากนี้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับคำชี้แจงของเจ้าตัว
และหากผู้บริจาคเงินเห็นว่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์

ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านดอยสุเทพ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านอาสาดับไฟป่าในพื้นที่

หลังได้เห็นคลิปช้อนลงพื้นที่ทำแนวกันไฟ
เพราะยืนยันตลอดช่วงที่มีการดับไฟป่า
ไม่เคยพบหรือได้รับความช่วยเหลือจากไลฟ์โค้ชที่ชื่อชอนมาก่อน
เรื่องจากจากมันมีภาพที่เขามาทำเกี่ยวกับมาทำแนวกันไฟมานู่นนี่นั่นในพื้นที่เนี่ยเราเราเคยรับทราบเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยครับ คือคือที่เขาตั้งรับบริจาคนี่คือเราไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับไม่ได้เลยครับเพราะว่าปกติแล้วถ้ามีผู้บริจาค
อาหารเครื่องดื่มเนี่ยทาง อาสาดับไฟป่าเนี่ยจะบันทึกภาพไว้หมดเลยครับ
ทั้งหมดนี้ยังเป็นสิ่งที่ค้างคาใจของคนในสังคม
รวมถึงการตรวจสอบจากกรมสรรพากร
ที่ก่อนหน้านี้นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพากร
ระบุหลักการเงินที่ได้รับบริจาคมา
จะต้องทำบันทึกรายรับรายจ่ายและนำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ทั้งหมด
จึงจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้
ส่วนที่นำเงินบริจาคส่วนหนึ่งไปผลิตสื่อประชาสัมพันธ์เพจตัวเอง
ต้องขอตรวจสอบก่อนว่าเข้าข่ายได้รับการยกเว้นภาษีด้วยหรือไม่
เพราะไม่ใช่เป็นการนำเงินไปบริจาคต่อ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน